ส่วนเรื่องนี้นะคะก็เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังเพลินกันเลยค่ะ
นั่งเล่นมือถืออยู่ในบ้านช่วงนั้นก็มีฝนตกนะคะ
แล้วอยู่อยู่ฟ้ามันผ่าลงมาค่ะ ไปดูคลิปกันค่ะ
ตกใจกระเจิงกันไปคนละทางเลยให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน
มุมซ้ายบนเห็นขาวไหมคะเนี่ยขาวกับด่างเนี่ยนอนอยู่ข้างล่าง
ก็เพลินคนก็เพลินสุนัขก็เพลินเพราะช่วงนั้นเขาก็เล่นมือถืออะไรกันอยู่นะคะ
มีสุนัขอีกสองตัว แล้วก็คงจะฝนตกเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเนี่ยค่ะ

โอ้โห ทั้งด่างทั้งขาวไปก่อนคนก็กระจายกันไปคนละทิศคนละทาง

ไปก่อนเลยไม่สนใครเลยนะคะ
นี่ค่ะนายจักรพันธ์ผู้เสียหายค่ะ
เขาบอกวันนั้นลมแรงฝนตกหนัก
ก็ตอนนั้นช่วงสามทุ่มค่ะ
ก็มีพี่อยู่คนนึงเนี่ยเขาอยู่ใกล้กัน
เขาจะเอาแม่กุญแจเหล็กไปแขวนไว้ที่เสาเหล็ก

ปรากฏว่าจังหวะนั้นฟ้ามันผ่าลงมานะคะ

เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยคนหนึ่งนะคะ
แล้วทั้งหมดล่าสุดปลอดภัยดีแล้ว
ตัวสี่ขานั่นยังกลัวอยู่
เหมือนกันใช่ไหมแต่พี่คนที่ใส่กางเกงลายพราง
เขาจับมือเนอะแสดงว่านิ้วเขาบาดเจ็บเมื่อกี้
เจ็บนี่คือผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

ที่แรกอยู่กัน สามสี่คน
แล้วก็พี่บ้านโอ้หมามันไวกว่าพวกผมอะเพื่อน

คือมือชาเข้าไปนิ้วมีแผลนิดนึง
ไฟช็อตแล้วก็วิ่งอย่างเดียวเลย
ตลกน้องเขาบอกว่าไอ้หมาเนี่ยมันเร็วกว่าผมอีก
คุณผู้ชมในในเฟซบุ๊กบอกมาว่า
ฟ้าผ่าโดนหมาหรือเปล่าเสียงดังเอ๊ง
คุณผู้ชมหูดีมากเลยดิฉันไม่ได้ยินเลย

มันปลอดภัยแต่มันแต่มันตกใจค่ะ
เรื่องนี้มีคำอธิบายนะไม่ได้เอามาให้ดูเพื่อดูภาพเฉย

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อธิบายว่า

แล้วผู้บาดเจ็บคนนึงเนี่ยเอาแม่เหล็กไปคล้อง

ทำให้เสาเหล็กตรงนั้นมันเหมือนสายล่อไฟที่ไปเหนียวนำ
ให้ประจุนั้นมารวมกัน

เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลลงดินตรงฐานของเสาที่สัมผัสนะคะ

เนี่ยผู้ชายผู้ชายคนนั้นสวมรองเท้า
ไฟฟ้ามันก็เลยไม่ได้ผ่านตัวคนก็เลยไม่เป็นอันตรายนะคะ

ทำให้เราต้องระมัดระวังในการจับวัตถุโลหะ
ขณะที่ฝนตกค่ะ ครับ
ฟ้าผ่าเนี่ยก็คือมันจะลงดินก็คือลงกราวนะครับ

วัตถุอะไรก็ตามที่ปักลงดินที่นำไฟฟ้าได้
เช่นเสาเหล็กเนี่ยมันก็จะนำไฟฟ้าด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าโชคดีก็คือมันลงกราวไปแล้วถ้า
ถ้าลงกราวแล้วเนี่ยบริเวณเสาเหล็กก็จะมีไฟฟ้า

ก็เลยทำให้มือเขาที่ไปคล้อง จับพอดีเนี่ยนะฮะเกิดอาการชานะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับเสียชีวิตเพราะว่า บนพื้นเนี่ยก็ยังใส่รองเท้านะครับ
ก็เป็น ปรากฏการณ์ ตามธรรมชาติที่เกิดในช่วง ปลายฝนต้นหนาว
ซึ่งจะมีพายุตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
บ้านผมเนี่ยมีเสาเหล็กผมเสียวเลยเนี่ย
ระวังเลยค่ะนี่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะต้องระวังค่ะ